สวัสดีค่ะมาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม กับไทยรัฐออนไลน์
ขณะนี้เรายังไม่ปิดประเทศ เรายังไม่ปิดเมือง เรายังไม่ปิดบ้าน
ทุกคนสามารถจะสัญจรไปมาเป็นปกติได้
แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต
แล้วตัวเลขยังพุ่งสูงขึ้น มันจะนำไปสู่การปิดประเทศ
สิ่งสำคัญก็คือเชื้อโรคเนี่ยมันไม่ได้ปิดกิจการ

มีหลายท่านถามเมื่อครู่ว่าจะเคอร์ฟิวไหม
ถ้าเคอร์ฟิวกลางคืนสามทุ่มถึงตีห้า
แล้วกลางวันท่านยังสัญจรไปมา ค่าเท่ากัน
เพราะเชื้อโรคก็ยังทำงานเวลากลางวันเหมือนกัน
วันนี้รัฐบาลได้แถลงยืนยันยังไม่มีการใช้มาตรการล็อกดาวน์หรือเคอร์ฟิวแต่เน้นให้ประชาชน
หรือลดระยะห่างทางสังคมโดยเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์
ให้อยู่แต่ในบ้านยังไงก็เตรียมเสบียงตุนๆไว้นะคะ
ในส่วนวันธรรมดาถ้าองค์กรไหนทำงานที่บ้านได้

สำหรับสถานการณ์ทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อแล้วกว่า สี่แสนห้าหมื่น ราย
มีผู้เสียชีวิตทะลุ สองหมื่น ราย
หลังจากตรวจพบผู้ติดเชื้อคนแรก
ภายในเวลาเพียงหนึ่งหรือสองสัปดาห์
ตัวเลขผู้ติดเชื้อได้พุ่งสูงขึ้นเป็นหลายๆสิบคน
โดยในจำนวนนี้เป็นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ห้าสิบ ปีทั้งสิ้น
ซึ่งทำให้เชื่อได้ว่าขณะนี้ชาวอเมริกันยังไม่เข้าใจสถานการณ์ความรุนแรง
ทั้งที่ในเวลานี้ตามโรงพยาบาลต่างๆ
กำลังจะไม่มีทั้งเครื่องมือเตียงหรือบุคลากรทางการแพทย์มากพอ

หากสถานการณ์ในปัจจุบันยังดำเนินไปเช่นนี้
ภายในระยะเวลาอีกไม่เกิน สองถึงสาม สัปดาห์
สหรัฐอาจเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดแห่งที่

ซึ่งประเด็นนี้กำลังสวนทางกับสิ่งที่
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
รียมลดระดับมาตรการล็อกดาวน์
เพื่อเปิดประเทศเดินหน้าฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ในวันที่ สิบสอง เมษายนที่จะถึงนี้
โดยที่ผ่านมาสหรัฐได้ใช้มาตรการแจกเงินเพื่อสู้โควิด
ครอบครัวละ สามหมื่นสามพัน บาทต่อเดือน
นอกจากนี้ยังมีฮ่องกงที่แจกเงิน สี่หมื่นสองพัน บาท
ให้กับคนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป

ในอัตรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนที่เคยได้
แต่ไม่เกิน เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท

ให้กับผู้ที่มีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป
และให้เพิ่มอีก สามพันสองร้อย บาท
กับครอบครัวที่มีบุตรอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
กลับมาที่สถานการณ์ในประเทศไทยวันนี้
ผู้ป่วยเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ราย
ยอดสะสมรวม หนึ่งพันสี่สิบห้า ราย
มีบุคลากรทางการแพทย์ป่วยเพิ่มขึ้น สาม ราย

โดยยังมีผู้เสียชีวิตรวม สี่ ราย

คือการตั้งด่านตรวจทั่วประเทศ
กว่า สามร้อย ด่าน แต่ละด่าน
จะมีมาตรการเข้มตรวจคัดกรอง
หน้ากากอนามัยตรวจวัดไข้
หากเป็นไข้หรือเป็นกลุ่มเสี่ยง

เราไปดูคลิปสุดแสนซาบซึ้งใจ
เมื่อชาวโลกแสดงความขอบคุณ
คุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน

เพื่อสู้โควิด สิบเก้า ให้กับพวกเราทุกคน ติดตามอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ที่ไทยรัฐทุกช่องทาง ไทยรัฐออนไลน์ เฟซบุ๊ก และ YouTube